ที่นี่เขาก็มีการจัดงานที่เรียกได้ว่าโอ้โหสนุกสนานมาก
เลอะมากเปลือมากเปื้อนมาก
เพราะมันคือโครนมันเวอร์

งานนี้จัดขึ้นที่ลานหลังสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรี
คุณผู้ชม ที่นี่เนี่ยเขาจัดงานเปิดโลกทะเลโคลนครั้งที่สิบตอนโคลนมันเวอร์ขึ้นมานะคะ ภายในงาน ครับ อ่าฮะ
ก็จะมีกิจกรรมที่สนุกสุดมันเลยแหละเยอะแยะมากมายแล้วเก๋ไก่มาก
แล้วก็แปลกแวกแนวไม่ซ้ำใครแล้วก็ยังมีแบบการสะท้อนวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านด้วยนะ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยคืออะไรคุณโอ้นี่มวยทะเลมวยทะเลใช่ไหม
แต่ข้างล่างไม่ใช่น้ำทะเลนะเป็นน้ำโครนนะคะคุณ
สนุกสนานมากเขาเนรมิตพื้นที่นี้ให้เป็นสวนสนุกโครนแห่งแรกแห่งเดียวของประเทศไทย
ก็จะมีเครื่องเล่นแบบเยอะมากเลยแบบพื้นบ้านประยุกต์อะคุณ ครับ
นี่คือมวยทะเลอย่างที่บอกไปใช่ไหมแล้วก็จะมีสไลเดอร์จากกระเตง
ฮะสไลเดอร์จากกระเตง ใช่แล้วก็ยังมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
อย่างวิ่งเปรี้ยวเอยตีจับโปโลบอลโอ้โหทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย
แข่งกันในบ่อโครนนะคะ ตีจับในบ่อโครนนะคุณ
โอ้โหมันคงจะเลอะเทอะน่าดู มันคงจะลื่นน่าดูอะค่ะ
ถูกใจน้องหนูแน่นอน แน่นอนแหละชอบกันมากเลยสนุกมันมากนะคะ
เขาเรียกได้ว่ามันสมชื่อตอนจริงเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชม
ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมเขาสนุกสนานกับการนี้ทาโครนสี
นี่คือโครนเหรอ โครนสีค่ะจะมีสีสันสดใสนะคะ
โครนที่นำมาทานเนี่ยเขาบอกว่ามันมีประโยชน์ด้วยนะเพราะว่ามันสามารถแบบบำรุงผิวพันธ
ให้อร่อยฟินกันอีกเยอะแยะมากมายคืออิ่มพุงกังกันได้ตลอดงานนะคะ
งานเขามีของกินของใช้แบบขายเยอะแยะมากมายนะคะ
สำหรับใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศมันแบบนี้
ไปกันได้ที่งานเปิดโลกทะเลโคลนอำเภอบ้านแหลมครั้งที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะจ๊ะ
อย่างที่บอกไปเขาจัดที่ลานด้านหลังเทศบาลตำบลบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี
จัดขึ้นนะยาวไปจนถึงยี่สิบแปดเมษายนเลยค่ะ
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปหรืออยากจะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม
ก็หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ
โทรไปสอบถามกันได้นะไปเมืองเพชรของอร่อยอาหารทะเลก็สด
ไปเมืองเพชรไปเล่นโครนกันแล้วก็กินอาหารทะเลอร่อยกัน
คือเขาบอกมันเป็นทะเลโครนแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย
ไปนะไปพาคู่รักไปทำไมรู้ไหม
ได้จมปลักเพราะรักเธอ